สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมที่เป็นคนรุ่นใหม่หน่อย
อาจจะไม่รู้จักสิ่วครับ สิ่วนี่เป็นเครื่องมือชนิดหนึ่ง
สำหรับช่างไม้ เวลาเขาจะ เจาะหรือทำอะไรสักอย่างกับเนื้อไม้เนี่ย
เขาจะเอาสิว แล้วใช้ค้อนหรือสันขวานตอกเข้าไป
สิ่วมันถึงจะกินเนื้อไม้ คนโบราณเขาถึงเปรียบเทียบว่า
คนบางประเภท ต้องให้ตอกต้องให้สั่ง
ถึงจะทำงาน เหมือนซิล ถ้าจะกินเนื้อไม้ต้องใช้ค้อนตอก
อยู่ดีๆสิ่วกินเนื้อไม้เองไม่ได้นี่เขาก็เปรียบเทียบกันนะ

เพราะ วันก่อนเล่าให้ฟังว่า ถนนพระรามสองเดี๋ยวนี้
รถติดมากโดยเฉพาะขาออกที่จะเดินทางไปทางปากท่อ
ไปหัวหินไป ชะอำลงไปทางใต้ ติดมาก
เพราะเขากำลังสร้างถนน ปรับปรุงถนน ทำพื้นผิวจราจรใหม่
แต่ว่าที่มันมีปัญหามากเพราะ ไม่มีเจ้าหน้าที่
ทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวง และเจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวง
ไม่มีเลยครับ ผมยืนยันว่าไม่มีเพราะเมื่อวันที่หกกรกฎาคม
ใกล้ใกล้เที่ยงผมเดินทางไปเอง ไม่เห็น
รถก็ติดกันมากมายมหาศาล เมื่อ สองวันที่ผ่านมา
รัฐมนตรีศักดิ์สยาม ไปดู แล้วปรากฏว่า สภาพการจราจรเมื่อวาน
มีคน ส่งไลน์โทรศัพท์มาบอกผม ว่าดีขึ้นเยอะเลยครับ
ทั้งตำรวจทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงทั้งเจ้าหน้าที่กรมทางหลวง
พึบพับเลยครับ มีหัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้
บอกรัฐมนตรีกวดขันได้ผล พระรามสองคล่องตัวขึ้น
รถบรรทุกแล่นช่วงเช้า เจ้าหน้าที่ผนึก
กู้วิกฤตจราจร นี่ ก็แปลว่า หลังจากมีเจ้าหน้าที่ไปอำนวยความสะดวก
การจราจรก็คล่องขึ้น คำถามก็คือว่า
มันจะพึบพับ อยู่อย่างนี้ไปได้สักกี่วัน
จะออกมาทำหน้าที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนอย่างนี้ตลอดไปไหมครับ

เวรกันเป็นช่วงอย่างน้อยก็มีคนคอยดูแล
มันจะแก้ปัญหาได้มากขึ้น
ก็ขอบคุณท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยาม ที่ไปทำให้ปัญหาคนเดินทาง
บนถนนพระรามสอง คล่องตัวขึ้นดีขึ้น
เพราะมีเจ้าหน้าที่ที่ที่ไปอำนวยความสะดวกเรื่องการจราจร
ซึ่งจริงๆ ถ้าไม่ต้องรอให้รัฐมนตรี ไปเยี่ยมชมไปสั่งการ
ถ้าท่านรู้ว่ามีหน้าที่จะต้องอำนวยความสะดวก
แล้วทำกันบางอย่างเสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่ต้น
เข้าเวรไปคอยดูเป็นระยะระยะ

ที่เป็นเพราะว่าท่านไม่ทำหน้าที่
ท่านทำตัวเป็นสิว ต้องรอให้เขาตอก
แล้วถึงจะกินเนื้อไม้ ประเด็นที่สองเรื่องที่รัฐมนตรีคมนาคมเปรยไว้
คือท่านบอกว่าค่าโดยสารรถไฟฟ้าตลอดสายเนี่ย น่าจะเป็นสิบห้าบาท
ท่านใช้คำว่าต้องนะครับ ต้องสิบห้าบาท คนใช้รถไฟฟ้า บนดินใต้
ดินซีดซาดกันใหญ่เลยครับ ว่าจะลดค่าครองชีพได้เยอะ เพราะ
ว่าที่ผ่านมา ค่ารถไฟฟ้าบ้านเราเมื่อเปรียบเทียบกับรายได้
ที่เรามีอยู่สูงมากครับ ต้องถือว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราจะต้องใช้จ่
ในการเดินทางสูงสูงกว่าหลายประเทศฉะนั้นถ้าลดลงมา
เหลือสิบห้าบาทได้จริงโอ้โหนี่ช่วยได้เยอะ แล้วหลังจากที่
รัฐมนตรีเปลยออกมา มีเสียงขานรับไหมครับมีครับ นี่หัว
บัญชาเร่งคุยค่าชดเชย ประเด็นมันอยู่ตรงค่าชดเชย
นี่แหละครับ คือค่าชดเชยที่รัฐจะต้องจ่าย เอกชนที่
ได้รับสัมประธานเดินรถเนี่ย เขาทำสัญญา กันมาก่อน ว่าใน
ส่วนของเขาเขาจะได้เท่านั้นเท่านี้ ฉะนั้นถ้าภาครัฐ
จะสั่งการ ให้ตัวถูกลงเอกชนบอกว่า อย่ามายุ่งกับสัญญา
สัมประธานเขารายได้เขาจะต้องมีเท่าเดิม ส่วนที่ ถูกลง
ส่วนที่หายไปก็เป็นเรื่องของรัฐ รัฐจะต้องมาชดเชย
ก้อนนี้ ถ้าจะให้เหลือสิบห้าบาท จะชดเชย ตั๋วใบหนึ่งเท่าไหร่
ก็ไม่รู้ล่ะแต่ว่าเอกชนที่เขามาเดินรถเขาต้องได้เท่า
เดิม เขามีสัญญากันอยู่ ฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้ ก็มีคำถาม
ทันทีเลยครับว่า ถ้าจะลดลงมาสิบห้าบาทจริง แนวโน้มเป็นไป
แล้วเพื่อจะให้ค่าครอง ค่าโดยสารเหลือสิบห้าบาท ผมไม่รู้
ว่าจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ เพื่อจะไปชดเชยกับรายได้ที่
พึงมีแล้วตัดรายได้นั้นเพื่อให้ค่าใช้จ่ายเหลือสิบห้าบาท
ปัญหาก็คือว่ารัฐบาลจะเอาเงินก้อนไหนจากไหนมาชดเชยครับ
นี่เป็นประเด็นใหญ่เพราะว่า ขณะนี้การเงินการคลังของเราก็มีปัญหา
กระเป๋ารัฐบาลก็แฟบลง รายได้ของรัฐบาล ลดลง
รายได้รัฐบาลลดลงการท่องเที่ยว คนมาท่องเที่ยวเงินเข้าประเทศน้อยลง
รายได้การส่งออกก็ลดลง
ข่าวเมื่อเช้าบอกว่าส่งออกครึ่งปีติดลบไปตั้ง
แล้วจะทำยังไง จะทำยังไงแล้วไหนนโยบายของรัฐบาล
ที่กำลังจะแถลงต่อสภาวันสองวันนี้
ถ้าไปดูแล้วนโยบายของพรรคร่วมแล้วมารวมกับเป็นนโยบายของรัฐบาล

ที่จะต้องใช้เงินใส่ลงไป
บัตรคนจนก็จะทำมากขึ้น
การช่วยเหลือผู้สูงอายุคนพิการก็จะมีมากขึ้น

พยุงใช้เงินพยุงราคาสินค้าพืชไร่
เพื่อให้ชาวไร่ชาวนาเกษตรกรอยู่ได้
ก็ต้องใช้เงินไปพยุงจะเรียกว่าอะไรก็ตามแต่
เรียกว่าจะเรียกว่าประกันรายได้

ต่อมาตอนหลังก็ใช้ประกันจะเรียกว่าอะไรก็ตามแต่

ไม่ว่าจะเรื่องข้าวเรื่องยางเรื่องปาล์มมันสำปะหลังในรูปแบบต่าง
แล้วถ้าจะทำอย่างที่ว่าเหล่านี้จริงต้องใช้เงินเหล่านี้จริง

มาดำเนินการนโยบายเร่งด่วนเหล่านี้
แล้วไหนจะต้องมา เรื่องค่าขนส่ง ให้เป็นสิบห้าบาทรถไฟฟ้าตลอดสาย

ถ้าไม่ใช่สิบห้าบาทตลอดสายเนี่ย
มันควรจะเป็นเท่าไหร่ อ้าว

ลดค่ารถไฟฟ้าชดเชยอ่วม

เคาะที่สามสิบบาทต่อเที่ยว

ทีดีไอเขาก็ไปสำรวจมาว่าเอ๊ะถ้าจะให้เหมาะสมเนี่ย
มันควรจะเป็นยังไงสามสิบบาท
ถ้าถามประชาชนประชาชนคิดว่า

รัฐจะต้องสูญเสียรายได้มากแล้วก็เป็นภาระงบประมาณ
ถ้าสามสิบบาทพบกันครึ่งทางทุกวันนี้ที่ใช้กันอยู่ตลอดสาย
บางสายสี่สิบ ห้าสิบ ไกลๆหน่อยก็ไปถึงหกสิบบาทใช่ไหมครับ

เอ้า คนก็บอกพอรับไหว
รัฐก็ไม่เสียรายได้มากเกินไป
แต่ว่าถ้าดีที่สุดสำหรับประชาชนสิบห้าบาท

แต่ก่อนนี้เวลาถามว่าแล้วจะเอาเงินจากไหนมา

รัฐบาลก็จะไปมีศักยภาพในการเก็บภาษีรายได้ให้มากขึ้น
เพื่อเอาเอาเงินมาชดเชยมาทำโน่นทำนี่
แต่ว่าเอ้าพอไปดูนโยบายของพรรคพลังประชารัฐ
ก็มีนโยบายที่จะลดภาษีเงินได้ส่วนบุคคลลงมา
แล้วถ้าจะตอบว่าไปเอารายได้จัดเก็บภาษีให้มีศักยภาพ
เพื่อมาชดเชยกับนโยบายเหล่านี้ อะแล้วมันจะมันจะทำยังไงครับ
ทั้งหมดเนี่ยเอามาขีดเส้นใต้ให้ฟังว่า
นโยบายต่างๆ ที่เสนอแพลมๆออกมาดีแต่ต้องคิดในภาพรวมด้วยนะครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าคิดแล้วทำไม่ได้อายเขาครับ

ขีดเส้นใต้เมืองไทยให้เราได้รับฟังกันหลายเรื่องหลายประเด็นเลยนะครับ